คุณผู้ชมครับดูความคืบหน้าในคดีที่อดีตพระสงฆ์นะครับถูกแจ้งข้อหาถูกออกหมายจับ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินของวัดนะฮะในโครงการต่างหรือว่าคดีเงินทอนวัดนะครับ
ตอนที่เข้าไปจับกลุ่มชุดใหญ่นะครับเมื่อช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีอดีตพระอยู่รูปหนึ่งที่หลบหนีไปนะครับตอนนั้นหลบหนีไปสองมามอบตัวละหนึ่งนะครับ
อีกรูปหนึ่งที่หนีเนี่ยโอ้โห ทีแรกนึกว่าแค่ลาว

เยอรมันนู่น โอ้โห ไปถึงนู่นนะครับ ใช่ค่ะผ่านเนี่ยสี่ประเทศอะ ไปถึงเยอรมัน
แล้วที่เยอรมันเขาก็จับตัวไว้ได้แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของไทยขึ้นเครื่องบินไปแล้วเดี๋ยวจะไปรับตัวกลับมาไทยนะครับเพื่อดำเนินคดีต่อนะครับ
ความคืบหน้าการดำเนินคดีแล้วก็จับกลุ่มตัวอดีตพระพรหมเมธีชื่อจริงก็คือจำนงเอี่ยมอินทรานะครับ
เป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศารามหนึ่งในผู้ต้องหาคดีเงินทอนวัดล็อตที่สามนะครับ
ไปจอดทิ้งอยู่ในวัดป่าแห่งหนึ่งที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าลูกศิษย์พาหนีไปถึงนู่นครับฝั่งลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้รับรายงานว่า
พระพรหมเมธีหรือว่าจำนงเอี่ยมอินทราอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศาราม
ได้หลบหนีไปถึงเยอรมนีนะครับโดยตอนที่ไปลาวแล้วเนี่ยก็ไหวตัวทัน
หนีต่อไปกัมพูชาแล้วขึ้นเครื่องบินไปลงที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมัน ค่ะ
ตำรวจของไทยก็ประสานกับตำรวจสากลให้อายัดตัวอดีตพระพรหมเมธีเอาไว้
ก็อายัดตัวไว้ได้ที่สนามบินแฟรงคเฟิร์ตนะครับ
ตอนนี้พบตรกำลังเดินทางไปรับตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
คาดว่าจะมาถึงไทยก็เวลาประมาณหกโมงเช้า
ของวันที่หกมิถุนายนนะฮะ
เดี๋ยวเวลาตามเวลาไทยแน่นอนชัดเจนอะไรอีกทีหนึ่ง

แต่จากการตรวจสอบข้อมูลเรื่องเส้นทางการหลบหนีของอดีตพระพรหมเมธีนะครับ
ครับก็พบว่าเดินทางจากกรุงเทพไปพิศนุโลกก่อน
แล้วก็ต่อไปที่นครพนมนะฮะ
แล้วก็นั่งรถต่อไปยังสปลาว
โดยการช่วยเหลือของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็มีรายงานข่าวว่ามีผู้กว้างขวางที่ฝั่งลาวก็ช่วยเหลือด้วย
แล้วก็ต่อไปยังกัมพูชาแล้วก็ไปเวียดนามไปขึ้นเครื่องที่สนามบินนครโฮจิมิน
แล้วก็ไปที่สนามบินโดฮาแล้วก็ไปถึงเยอรมนี
ไปถึงเยอรมนีอดีตพระพรหมเมธีไม่สามารถผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองได้นะครับ
เนื่องจากตำรวจไทยประสานกับตำรวจสากลไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยอดีตพระพรหมเมธีที่ไปเยอรมันเนี่ยก็เพราะว่า มี หนังสือเดินทางราชการเข้าประเทศเยอรมนีอยู่นะครับ
มีกำหนดอายุหนังสือเดินทาง ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ถึง สอง
ตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็มีรายงานข่าวอย่างนี้นะคุณเขมสอน
ว่าที่ต้องแบบโอ้โหหนีแบบหนีสุดชีวิตอะหนีแบบไปถึงเยอรมันอะ
จนเขาบอกว่าโอ้โหนี่จีวอนบินแท้เลยเนี่ย
ก็เพราะว่ามีเป้าหมายคือสำนักงานผู้อพยพและผู้ลีภัยในเยอรมันเลยนะ
จะไปขอยื่นเรื่องเป็นผู้ลีภัยเลยนะ
สาเหตุที่ต้องหนีขนาดนี้ก็เนื่องจากเจ้าตัวรู้ว่า
กระทำผิดร้ายแรงหลายคดี
ไม่ใช่แค่คดีทุจริตเงินในคดีเงินทอนวัด
แต่ยังมีเรื่องที่เสื่อมเสียร้ายแรง
โดยเฉพาะกรณีมีศรีกาใกล้ชิดอยู่กินถึงขั้นเป็นภรรยา
แล้วก็ยังให้ศรีกาคนนี้ออกงานใหญ่ร่วมกันเสมอด้วย
ทำให้รู้ว่าถ้าถูกจับกลุ่มเนี่ยโดนโทษหนักแน่
ก็เลยต้องพยายามหนีไปให้แบบไปให้ถึงที่สุด
แต่ก็ถูกจับจนได้ อันนี้ความคืบหน้า นะคะ